การแข่งขันให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า คือพอเขาประชุมกันเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะส่งแนวทางนี้กับ
กีฬาอาชีพและกีฬามวยครับเป็นประธานในการประชุม
เพื่อเป็นให้กับตัวแทนสิบสามกีฬาอาชีพ
เสนอแผนงานดำเนินงานและมาตรการในการกลับมาแข่งขัน
หลังจากทางรัฐบาลนะครับเตรียมประกาศ
มาตรการในการผ่อนปลนระยะที่สามก็คือในเฟสที่สามนี่แหละครับ
โดยมีผู้แทนจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
และกระทรวงสาธารณสุขร่วมรับฟังและแนะนำแนวทางนะครับ
นายธนุเกียรติกล่าวว่านะครับแนวทางที่แต่ละชนิดกีฬานำเสนอ
บางเรื่องก็ถือว่าทำได้ดีเกินเกณฑ์แต่บางอย่างยังต้องปรับปรุงนะครับ
ซึ่งการประชุมในวันนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลไปเสนอให้กับทางรัฐบาลในวันที่ สี่ มิถุนายน
เพื่อให้การแข่งขันกีฬาอาชีพนั้นกลับมาโดยเร็วที่สุด
โดยในระยะที่สามอาจจะมีการเพิ่มชนิดกีฬาที่แข่งได้
ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นชนิดกีฬาไหนนะครับ
โดยน่าจะเริ่มแข่งเร็วสุดได้เนี่ยก็เดือนกรกฎาคมโดยแนวทางเบื้องต้นคือแข่งขันแบบปิดทุกชนิด
ก็คือไม่ให้มีแฟนกีฬาเข้าสนามนั่นเองนะครับ
เรื่องของฟุตบอลครับ
ในการเปิดตัวสหรัฐอยู่เย็นจากเมืองทองยูไนเต็ดด้วยค่าตัวเนี่ย

ล่าสุดเนี่ยได้ปล่อยคลิปปริศนาออกมาอีกนะฮะ
เหมือนกับบอกว่าจะเปิดตัวนักเตะใหม่
ให้รอติดตามทางเพจของสโมสรในวันนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ห้าโมงครึ่งนะครับ

โรชัดทองทิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็ชัดชัยบุตรพรม
ร่วมแสดงความสงสัยไงก็ทำให้แฟนบอลมาแสดงความคิดเห็นว่า
เขาคาดว่านะครับอาจจะเป็นอันเรสตูเยสนะครับ
อีกทั้งมีรายงานว่าตุนเยสเนี่ยได้เข้ามาเจรจาในเรื่องของสัญญาเรียบร้อยแล้ว
เย็นวันนี้ได้รู้อย่างแน่นอนครับ